เพื่อนร่วมอาชีพเป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะฮะ

ปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่หนุ่มกว่าเนี่ย
ไม่พอใจคุณลุงคุณลุงวินเหมือนกัน
แล้วก็ใช้ปืนยิงคุณลุงวินจนเสียชีวิตนะครับคุณ
ดับคาวินนะฮะเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
อาจจะมืดหน่อยนะฮะจับภาพคนร้ายที่สวมเสื้อวิน
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำแดงเข้ามาจอด
แล้วก็พูดคุยกับคุณลุงธวัฒน์หรือว่าลุงพรนพรัช
อายุหกสิบสองปีซึ่งมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกันนะครับ
ซึ่งลุงพรยืนรอลูกค้าอยู่คนเดียว
จากนั้นการพูดคุยกันไม่ถึงห้านาทีครับ
ปรากฏว่าคนร้ายชักอาวุธปืนยิงใส่ลุงพรไม่ยั้ง
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปช่วงจังหวะนี้นะฮะ
ขี่รถหลบหนีไปนี่ผู้ก่อเหตุนะ
ส่วนคุณลุงเนี่ยก็เดินเข้ามาสักพักนึงเนี่ย

ประมาณห้านาทีนะคุณในการคุยกันเนี่ย

เออแล้วนู่นอีกฝ่ายก็ ชักอาวุธปืนออกมายิงใส่คุณ
โอ้โหนี่ค่ะเห็นไหมจนลุงพรเนี่ยร่วงเลยล้มเลย
แล้วก็ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาเกือบตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ภายในซอยห้าแยกหมาชะงักชุมชนเสรคาม
เขตเทศบาลเมืองหัวหินนะครับ
ในที่เกิดเหตุตำรวจไปพบศพของลุงพร
เข้าที่หน้าอกซ้ายและสะบักขวากระสุนฝังในรวมสองนัด

ในชุดมอเตอร์ไซค์รับจ้างสวมหมวกกันน็อกอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ได้นำศพของลุงพร
ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ให้แพทย์ผ่าชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็คือนายทวีพรลัดลอยอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
อาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างรุ่นน้องนะ

ตำรวจจึงตามไปรวบตัวได้ที่ห้องเช่าซอยหัวหินร้อยสิบสอง
ค้นในห้องก็พบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสาม
ไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอกรถจักรยานยนต์

แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์อีกสี่คันซ่อนอยู่
ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวมาสอบสวนนะครับ
เรื่องต้นนายทวีพรให้การรับสาภาพ

ว่าเป็นคนใช้ปืนยิงลุงธวัฒน์หรือว่าลุงพรเสียชีวิตจริง
สาเหตุเพราะว่าโกรธแค้น
ที่ลุงธวัฒน์เข้ามาด่าแล้วก็ตบศีรษะเขาหลายครั้ง
หาว่าเขาแย่งลูกค้าชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นลูกค้าที่ลุงพรหรือว่าลุงธวัฒน์รับส่งอยู่เป็นประจำ
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยขี่รถจักรยานยนต์วนมา
แล้วก็เห็นว่าลุงธวัฒน์อยู่ที่คิวรถเพียงคนเดียว
ก็เลยเข้าไปตอนแรกกะจะพูดคุยนะ
แต่ด้วยความโมโหฮะพูดคุยแล้วก็ชักปืนยิงใส่

จากนั้นตัวเขาเองก็ขี่รถกลับมาที่ห้องพัก
เปลี่ยนเสื้อผ้ากะจะหลบหนีก่อนที่ถูกตำรวจจับได้ในที่สุดนะฮะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาพร้อมปืนของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ชัดเจนนะฮะ